ก็ ตอนนี้ยังไม่ได้นำไปลงทะเบียนนะครับแต่ถามว่าเห็นด้วยไหมเห็นด้วยนะครับแล้ว
ก็อยากให้มีมานานด้วย ส่วนหนึ่งเพื่อที่คนที่เป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะได้มีความรับผิดชอบมากขึ้น เพราะปฏิเสธไม่ได้ว่า สาเหตุที่มันมีสุนัขจรจัดมากส่วนหนึ่งก็เพราะว่าคนที่เลี้ยงเนี่ยไม่ได้ รับผิดชอบกับสุนัขของตัวเองนะครับหรือสัตว์เลี้ยงของตัวเอง แต่ทีนี้ในส่วนของมาตรการที่ออกมาอยากจะ

มันก็ยังไม่มีมาตรการที่ชัดเจนว่าแล้วถ้าอย่างคนที่ไม่ไปทำจะส่งผลอะไรจะมีผลอะไร หรืออย่างฟาร์มสุนัขที่เขามีสุนัขหลายๆตัวเนี่ยจะต้องทำตอนที่สุนัขคลอดหรือว่าหลังจากที่สุนัขเนี่ยถูกซื้อขายอะไรไปแล้ว ระบบ การมองมาตรการในเรื่องของการเอาสุนัขมาขึ้นทะเบียนเนี่ยมันจะมองแคบๆเฉพาะว่าสุนัขเลี้ยงที่บ้านอย่างเดียว

ยนครับ เพราะว่ามันยังไม่เห็นความชัดเจนของมาตรการต่างๆที่ออกมา แต่ก็ยินดีที่จะนำไปลงทะเบียนถ้ามาตรการที่ออกมามันชัดเจนแล้วก็สมเหตุสมผลครับ
เป็นพันธุ์ไหนเนี่ยครับอาจารย์ อ๋อนึกว่าอาจารย์เลี้ยงหมาฝรั่งนะเนี่ย พันธุ์หมาเมือง หมาเมืองหมา
หมาบ้านเนี่ย ไม่เอาไม่เอา
วันนี้ไม่มีสอนเหรอครับ อ๋อ ไม่มีครับ
กล้องไหนมองกล้องไหน หมามองกล้องไหน
อืม